มีคนร้ายใช้ปืนยาวค่ะซุ่มยิงเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
บนเกาะสมุยขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยเดินถือแก้วกาแฟ
จะมาจิบกาแฟอยู่ที่หน้าร้านของตัวเองนี่คือภาพนะคะจากจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าของร้าน ซ่อมรถจักรยานยนต์เสียชีวิตที่บริเวณหน้าร้านเลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาส่วนตัวค่ะ
ตำรวจสพเกาะสมุยสุราธานีพร้อมแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบ
เหตุคนถูกยิงนะคะที่หน้าบ้านของตัวเองค่ะซึ่งบ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
บริเวณประตูหน้าบ้านพบร่างของนายนรงศักดิ์เกื้อสกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
หงายเสียชีวิตไม่สวมเสื้อนะคะคือสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว
จากการตรวจสอบตามร่างกายพบว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบ
ขณะที่บริเวณเหนือราวนมด้านขวาหนึ่งนัด
พันธุ์ตำรวจเอกบริบูรณ์อยู่สุขสมบูรณ์
ผู้กำกับการสพเกาะสมุยเปิดเผยถึงเหตุการณ์นะคะ
หลังจากที่นำทีมสืบสวนลงพื้นที่ลงบ้านจุดเกิดเหตุ
ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบพยาน
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายถือถ้วยกาแฟ
เดินออกมาจะนั่งที่หน้าบ้านเพื่อที่จะนั่งดื่มกาแฟ
พอเปิดประตูบ้านออกมายืนหน้าบ้านเท่านั้นแหละ
ภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตัวเองรีบวิ่งออกไปดูเลยค่ะไปเจอสามี
ถูกยิงนอนฟุบอยู่ที่พื้นแล้ว
จากนั้นสังเกตเห็นค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งสีมืดทึบนะ
ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
จอดอยู่ในป่ามะพร้าวตรงข้ามบ้านห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
เห็นอยู่หลังจากที่เห็นศพสามีปุ๊บรถคันนี้ขับออกไปเลยค่ะด้วยความเร็ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นรถของคนร้าย
ที่มาดักรอซุ่มยิงผู้เสียชีวิต
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นปืนยาวนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุ
และอาจจะมีการติดลำกล้องส่องยิงระยะไกล
จากในรถเก๋งคันที่ขับหลบหนีไปค่ะ
ฟังเสียงผู้กำกับเกาะสมุยค่ะ
ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปสาเหตุที่แน่ชัด
แต่ว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ได้กระจาย
กำลังออกติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างเร่งด่วนค่ะ